ช่วงนี้กิจกงกิจกรรมมันเยอะเหลือเกินค่ะ
ขอไปเสริมหล่อแบบออปชั่นเต็มหน่อยดีกว่านะ
เห็นแล้วคุณจะต้องร้องกรี๊ดจะหล่อแค่ไหน

ใครปิดไฟ โอ้ยไปกันใหญ่แล้วค่ะ แค่ผมยาวจนทิ่มตาร้องส
อย่างกับว่าโดนอะไรมันทิ่มใจ ก็เนี่ยเจอล็อกดาวน์จน
ผมจะยาวเป็นราพันเซล ปิดหน้าปิดตาไปสมดไม่ใช่
ใครที่ไหนหรอกจ้านี่มันดีเจพุทธสุดหล่อยอดคนรัก
เมียตัวพ่อของจุ๋ยวรัทยาไง เล่นไม่ได้ตัดผมมาเป็น
เดือน ปัดเป๋ก็แล้ว มัดจุกก็แล้ว แต่ยังไม่แคล้วเฮ้ยร้าน
ยังไม่เปิด รอแล้วรอเล่าอ้าวคลายล็อกสักที วันนี้
เลิกดีแบบไม่ต้องพึ่งหมอดู เอางี้ตัดให้หมดเลยครับช่าง
ยกเว้นหู ยาวไป ยาวไป
ว้าวว้าวว้าวเสร็จแล้วโคตระหล่อ บอกเลยนะคะว่า เปลี่ยนผมให้มี
คนทักแต่เปลี่ยนรักไม่ได้แล้วนะ คนดี